มาตั้งนานแล้วนะครับผมก็บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรกันได้ก็จะทำสัญญากันไว้ว่าอะไรที่มัน มันช่วยกันได้เราไม่ทิ้งกันนะครับพูดกันมาตลอด ก็เป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องของชะตาชีวิตจริงๆนะครับเพราะว่าสองวันที่แล้วก็ยังคุยยังวิวกันอยู่ว่าตกลง อนุมัติแล้วนะรายการเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ยัง
วิวอยู่เลยว่าเออเขาจะมีงานทำเป็นประจำแล้วก็ได้ทำกับพี่โน่
เพราะว่าโอโน่หายไปจากวงการประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ไม่ได้ทำอะไรด้วยกันเลย
นะครับก็เลยเป็นเป็นโอกาสอันนี้ก็ยังบอกว่ายังดีใจกันอยู่ว่าว่า
เราจะได้ทำงานกันนะโอ้เตรียมตัวให้แข็งแรงนะ
เพราะว่าอาจจะต้องมีถ่ายอัลดงอัลดอร์ด้วย
โอ้เขาก็บอกครับพี่ผมทำเต็มที่แต่บอกว่าถ้าไม่ไหว
ก็ indoor เป็นหลัก outdoor เดี๋ยวพี่ไปเองก็ได้ไม่เป็นไร
ก็ยังคุยกันแบบคุยเรื่องรายละเอียดอะไรกันหมดเรียบร้อยแล้ว
คนมาเข้าใจว่าที่ผ่านมาพี่โอเนี่ยแกไม่สบายใจหรือเป็นทุกข์
ที่ตัวเองไม่มีงานจริงเป็นแบบนั้นไหมคะ
คือจริงเดี๋ยวผมเรียนทราบก่อนนะโอไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงาน
เรื่องงานเนี่ยคนไม่มีงานทุกคนแหละนะไม่ต้องเป็นโอหรอกเป็นใคร
ถ้าผมเองเนี่ยผมก็ทุกข์ถ้าผมไม่มีงานถูกไหม
เพราะว่าอาชีพเราคืออาชีพที่ต้องรับจ้างต้องแสดงต้องหาเงินอยู่ตลอดเวลา
แล้ววันดีคืนดีไม่มีใครจ้างไม่มีใครเรียกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องทุกข์
แต่ความทุกข์เนี่ยมันสะสมมันจากหลายเรื่อง
โอเขาเป็นคนที่เครียดแล้วเขาที่ผมเคยบอกว่าเขาไม่เคยระบายอะไรกับใคร
เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแต่เขาเอาทุกข์นั้นมาใส่ไว้ใจกับใจเขาเอง
ต้องแบบขาดจริงถึงจะพูดสักเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ยากมากที่โอจะพูดและในขณะเดียวกันโอเขาเองเขาเป็นโรคซึมเศร้า

นานแล้วล่ะครับตั้งแต่ยุคแรกที่แกป่วยแล้วแล้วก็
คือแกมองคล้ายกับว่าฉันไม่ได้บ้าคือจริงต้องเรียนเรียนทราบว่าการไปหาจิตแพทย์เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบ้านะครับ
คือทุกคนคนเราทุกคนนี่สามารถสามารถที่จะไปปรึกษาได้เวลาเรามีทุกข์มีอะไร เพราะอย่างน้อยที่สุดเราได้ระบาย นะครับ
แล้วก็ทางเคมีทางสมองเนี่ยหมอทางด้านนี้จิตแพทย์เขาจะเป็นเป็นคนรู้เองว่าว่าใครจะต้องดูแลตัวเองยังไง นะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งแต่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องที่ที่โอไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เอาจริงๆคือเลือด ติดเชื้อในกระแสเลือดแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ซึ่งหมอไปเพาะเชื้อหมอบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเชื้อแบบนี้สิบวันถึงจะแพร่กระจาย แต่ของโอเนี่ยวันเดียว มันกระจายไปทั้งทั้งทั้งตัว
ที่ล้มก็น่าจะเป็นจากจากตัวเลือดนี่แหละครับ ไม่ได้จากอะไรแต่ว่าเหมือนกับช็อก แบคทีเรียมันอยู่ในในในเลือดเยอะมาก
แล้วก็ประกอบกับโอเขาเองสุขภาพเขาก็ไม่ค่อยดี ตับอ่อนอักเสบนะครับ ไตนี่ไม่เคยเป็น แต่พอจากล้มหัวใจหยุด
หัวใจหยุดไปครึ่งชั่วโมงปั๊มขึ้นมาไตวายตามมานะครับ
ซึ่งหมอบอกว่าโอ้โหหมอนี่ทั้งจัดยาหนักที่ต้องขอบคุณนะฮะ
โรงพยาบาลนครพิงค์ดูแลดีมาก อันนี้ผมยืนยันเลย
มาตรฐานก็คือมีอะไรที่ที่ทันสมัยที่สุดที่ดีที่สุด
ก็จัดให้โอหมดแล้ว คือวันที่ผมมาเมื่อวานเนี้ย
ลงเครื่องมามาหาโอปั๊บก็ โอไม่รับรู้อะไรแล้ว
นะครับเขาไม่รับรู้อะไรแล้ว ก็ทำใจแต่เพียงแต่ไม่นึกว่าจะเร็วขนาดนั้น
เรายังนึกว่ายังพูดอยู่กับว่าถ้าดึกของเมื่อคืน
คือเมื่อเช้าเนี่ยถ้าไม่ไปเมื่อเช้าก็จะมาดึกคืนนี้
ทำใจไว้อยู่แล้วนะครับแต่ไม่นึกว่าเร็วมาก
แล้วเขาก็ไปเวลานอนพอดีไปตอนตีสองเวลานอนเขาเลย
ครับแล้วเราผมกำลังเปิดเพลง นั่งคุยอยู่กับคุณตั้มกับคุณปิงปอง
เราและนาย เปิดเปรี้ยง โทรศัพท์จากโรงพยาบาลมา
ทุกคนเงียบหมดกระโดดขึ้นรถกระเป๋าตังค์อะไรสักใบก็ไม่ได้เอาไปเลย
ทุกคนขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาลหมดเพราะรีบที่สุด
เพราะเรารู้แล้วว่าโอ้เขาไม่ทนแล้วแต่เราก็พูดกับเขาบอกโอ้
ถ้าจะสู้ก็สู้นะพี่สู้กับโอ แต่ถ้าจะไปให้นึกถึงพระ
นึกถึงอรหันต์ไว้แล้วก็ไปให้สบายไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ
ก็เขาก็เลือกที่จะไปผมว่าเขาเลือกที่จะไป จนถึงนาทีนี้
พี่โน่อยากจะบอกอะไรกับน้องชาย บอกจนไม่รู้จะบอกไง
ไม่ต้องบอกเองนะฮะมันรู้แล้วครับว่าผมทำอะไร คือ เอานะ
ผมดูแลมันเท่าที่ผมทำได้นะครับก็อะไรที่ให้น้องคนนี้ก็ได้
ผมก็ให้ไปหมดแล้วนะครับก็ช่วยช่วยกันไปนะครับ
ก็คงคิดถึงแล้วก็ปิดตำนานโอโน่ไปจริงๆก็ ไม่มีอีกแล้ว
นะครับสิ่งที่จะกลับมาเกิดขึ้นเป็นโอโน่ใหม่ก็หมด ครับ